ไปดูบรรยากาศที่ต่างประเทศกันบ้างนะครับ
ส่วนพฤกษศาสตร์ของเมืองหลวงที่เป็นเมืองคิวครับ
มีการออกมาเปิดเผยรายงานบอกว่า
พฤกษศาสตร์ทั่วโลกตอนนี้เป็นครั้งแรกที่ชี้นะครับว่า
พันธุ์จำนวนหนึ่งในห้าของโลกนั้นเสี่ยงจะศูนย์พันธุ์ด้วยครับ

โดยบอกว่าสาเหตุนี่เกิดจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทั่วโลกนะคะ
รวมทั้งการลดลงของพื้นที่ป่าด้วยค่ะ
สวนพฤกษศาสตร์เมืองคิวในกรุงลอนดอนของอังกฤษ
เผยแพร่รายงานสถานการณ์พฤกษศาสตร์โลกฉบับแรก
ที่ทำการศึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญถึง แปดสิบ คนค่ะ
ซึ่งชี้ว่าพันธุ์พืชร้อยละยี่สิบเอ็ดหรือกว่าหนึ่งในห้าจากสายพันธุ์พืชทั่วโลก
เสี่ยงที่จะศูนย์พันธุ์จากสภาพความเปลี่ยนแปลงหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นบนโลก
ทั้งการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะคะ
รวมถึงการที่พื้นที่ป่านั้นลดลงจากการตัดไม้ทำลายป่า
เพื่อที่จะใช้พื้นที่ทำเกษตรกรรม
หรือเปลี่ยนพื้นที่ป่าให้เป็นเมือง
รวมไปถึงจากปัจจัยของโรคระบาดและการคุกคามของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นๆ
ซึ่งความเสี่ยงที่จะศูนย์พันธุ์ของพันธุ์เหล่านี้
อาจกระทบต่อซัพพลายอาหารและยารักษาโรคนะคะ
โดยรายงานยังระบุด้วยว่าปัจจุบันกว่าร้อยละสิบของพื้นที่ทั่วโลกค่ะ
ปกคลุมไปด้วยพืชที่มีความอ่อนไหวต่อความเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ขณะที่ผลกระทบอื่นในระยะยาวถือว่ายังไม่ชัดเจนค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะรายงานฉบับนี้ก็ชี้ว่า
ในแต่ละปีจะมีการพบพืชสายพันธุ์ใหม่ประมาณ สองพัน สายพันธุ์
ปีที่ผ่านมาค่ะพบพืชสายพันธุ์ใหม่รวม สองพันสามสิบสี่ สายพันธุ์
ซึ่งก็หมายความว่ายังมีความหวังนะคะ
ที่จะพบพืชที่เป็นแหล่งอาหารใหม่ที่มีความยืดหยุ่น
ปรับตัวได้กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ขณะเดียวกันค่ะรายงานระบุว่าปัจจุบันมีพืช สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน สายพันธุ์นะคะ
ซึ่งเป็นที่รู้จักในทางวิทยาศาสตร์
ในจำนวนนี้ค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อย สายพันธุ์เป็นพืชดอกค่ะ